วันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับเมื่อศาลาทรงไทยริมแม่น้ำแม่กลองที่สมุทรสงครามได้พังถล่มทรุดตัวลงไปในแม่น้ำนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ ราย แล้วก็ยังมีคนสูญหายอยู่อีกสองคน

นิ้วขาดแล้ว แขนหักด้วยครับขาดเลย โหย
สาราทรงไทยขนาดใหญ่ริมแม่น้ำแม่กลองใกล้กับวัดเพชรสมุทรวรวิหาร
ชุมชนตลาดเก่าเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามสุดตัวแล้วพังถล่มลงไปในแม่น้ำ
ทำให้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าบาดเจ็บ ยี่สิบสาม ราย
นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสองราย
มีภาพสุดสยองที่โลกโซเชียลแชร์
คือภาพชายสูงอายุแขนหักนิ้วขาด

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังนำผู้บาดเจ็บขึ้นมาจากแม่น้ำ
ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที
ประดาน้ำลงไปงมค้นหาผู้สูญหาย

เนื่องจากระดับน้ำกำลังขึ้นและกระแสน้ำไหลแรง
สาราทรงไทยหลังนี้สร้างมานานกว่า สี่สิบ ปี
ให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าพื้นที่ขายของ

พ่อค้าที่ขายของอยู่ในสาราบอกว่า

มีลูกค้านั่งกันอยู่ตามโต๊ะต่างครึ่งสาลา
ต่อมาตัวสาราเกิดสั่นและมีเสียงดังขึ้น
จึงเดินลงไปดูเห็นเสาเอียงลงไปในแม่น้ำ
แต่ก็ไม่ได้เอกใจกลับขึ้นมาขายของเหมือนเดิม
จากนั้นไม่นานสาราก็เกิดพังลง
นายสมศักดิ์รีบหนีออกมาก่อน
จึงไม่ได้ตกลงไปในน้ำ

เกือบเกือบบ่ายโมงหล่นเกือบบ่ายโมง
วิ่งหนีทันไหมก็ไม่ทัน

ไม่ทัน ตกน้ำกันหมดเลย ไม่ทัน ตกน้ำหมด
เลยไม่ทันครับ แล้วพี่ก่อนหน้า

เสามันปกปรกหักไหมอ่าเสามัน
เริ่มก่อนแล้วมันก็
เพิ่งจะมาหักก็มันน่า
อย่าเพิ่งหักเลยเพราะว่า มันหัก

ประมาณสามต้น แล้วเสา
เอียงต้นหนึ่ง ก่อนหน้านั้น

เอียงอยู่ริมก็ริมคลอง
ริมไหนริมคลอง
ช่วงปลายปลายเป็นริมมัน
เอียงมันเอียง

องค์ไปเลย ด้านแม่

อยู่ในอาการเสียใจแต่ก็

ช่วยเหลือขึ้นมาได้

จมน้ำแค่นั้นแหละค่ะ
ก็เลยวิ่งรถออกมาด้วยกันเลยก็ขอให้มีหวังว่า
เจอไม่เป็นไร ขอให้ว่ายน้ำ
ขึ้นบ้านคนอื่น มันน่า
ความหวังมันน้อยมันนานแล้วอะ

จะพบผู้สูญหายทั้งสองคน
ไทยรัฐทีวีรายงาน